คุณผู้ชมฮะวันนี้ในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะพูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วย
ดังนั้นก็จะมีการพูดคุยกับท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในเรื่องของการผลักดันการส่งออกในเชิงรุกและเชิงลึกด้วยนะครับ
พร้อมกับนำเอกชนเยือนต่างประเทศดังนั้นติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับจริงๆช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่การเมืองร้อน
ข่าวการเมืองน่าระทึกหลายเรื่อง แต่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจ
เราต้องก่อติดต้องสนใจต้องติดตามเพราะเรื่องเศรษฐกิจ
มันเกี่ยวยงถึงเรื่องปากท้องของเรา หลังจากเราเจอโควิด
หลังจากเจอสงครามการค้าหลังจากเจอสงครามยูเครนรัสเซีย
เราตั้งคำถามกันว่าประเทศไทยจะฟื้นไหม เมื่อไหร่จะฟื้น
ถ้าไม่ฟื้นเราจะลำบากกันไปอีกนาน
การฟื้นหรือไม่ฟื้นของประเทศ อยู่ตรงโจทย์ใหญ่
ตรงการหาเงินเข้าประเทศมีสองเรื่องเรื่องการท่องเที่ยว
กับเรื่องของการค้าการขาย สัปดาห์ที่ผ่านมา
เราได้เห็นภาพรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ เดินทางไปเปิดตลาดการค้า
มองโกเลียครับ ไปถึงมองโกเลียอีกภาพหนึ่ง
ไปตามงานไปเปิดตลาดการค้าที่ซาอุดีอาระเบีย
สองเรื่องนี้ผมคิดว่าสำคัญมันเป็นตลาดใหม่
ซาอุนั้นซบเซาไปนานมองโกเลียเป็นตลาดใหม่
เราจะคุยเรื่องนี้กับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์สวัสดีครับท่านรองนายกครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับ ครับ
ไปมองโกเลียได้อะไรมาครับ
ไปมองโกเลียนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกแรกนะครับ
ในรอบ สี่ห้าสิบ ปีที่เรามีความสัมพันธ์กัน
ระหว่างสองประเทศที่ผู้บริหารระดับสูง
เยือนอย่างเป็นทางการ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มีความสัมพันธ์ทางการค้า
ที่เป็นรูปธรรมทางการชัดเจน
คือผมไปเนี่ยเวลามันน้อยไปแค่สองวัน
คณะกรรมการร่วมการค้า ขึ้นระหว่างสองประเทศ

มองโกเลียก็เลยเป็นเจ้าภาพการประชุมครั้งแรก
ได้อะไรมาเยอะเลยครับอย่างน้อยก็เป็นการนับหนึ่ง
ให้กับประเทศในอนาคตครับ
เราตั้งเป้าหมายจะเอาสินค้าประเภทไหนไปขายให้มองโกเลียครับ
เขา ต้องการอะไร เราตั้งเป้าหมายหลักว่าไทยจะเป็นแหล่ง ส่งออกอาหาร
หรือสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้มองโกเลีย
แล้วก็มองโกเลียจะเป็นแหล่ง วัตถุดิบด้านสินแร่
แล้วก็พลังงานให้กับประเทศไทยนะครับ
อันนี้ก็คือเป้าหมายที่ตั้ง
ส่วนสินค้าที่เราจะส่งออกไปที่นั่นเนี่ย
ก็จะเป็นอาหารเป็นด้านหลัก
เพราะว่าเราจะมีไก่มีซีฟู้ด
มองโกเลียเป็นประเทศไม่ติดทะเลนะครับ
แล้วก็เขาก็ขาดเรื่องพวกนี้
ซีฟู้ดกระป๋องซีฟู้ดแปรรูป
ผลไม้สดผลไม้กระป๋องแปรรูป
อาหารสำเร็จรูปขนมขบเคี้ยว
เหล่านี้เป็นต้นที่เราตั้งเป้านะครับ

เขาก็หวังว่าเขาจะส่งออกสินค้ามาให้เรา

เขาก็หวังจะส่งมาที่เราเราก็นำเข้าอยู่

ซึ่งเขาเลี้ยงบัวเลี้ยงแพ้
เลี้ยงสัตว์อะไรเยอะเลยครับ

อันนี้จะได้เห็นภาพรวมๆครับ
ครับ ความที่อยู่ไกลกันมากเนี่ย
ระบบการขนส่งสินค้าต่อกันเนี่ย

ก็คงจะทุลักทุเลพอสมควรนะครับ
ครับทางบกนี่ก็อาจจะต้องข้ามจีน

แต่ว่าเราก็มีเส้นสายทางบกกับจีนอยู่แล้ว

หรือไม่ก็ทางอากาศนะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็มีสายการบินที่จะบินกันอยู่
ก็อาจจะต้องส่งของสดไป
ใช้การขนส่งทางอากาศเป็นด้านหลัก
อันนั้นก็จะมีโอกาสช่วยได้เยอะครับ
ซึ่งเรื่องทางอากาศเนี่ย

นั่นก็คือว่ามองโกเลียเขาสนใจจะมาท่องเที่ยวบ้านเรา

เพราะว่ามองโกเลียนี่หนาว
ฤดูหนาวยาวนานมากนะครับ
เขาก็หวังว่าเขาจะหนีหนาวมาเที่ยวเมืองไทย
อันนี้ ผมก็ได้เจรจากันกับทางรัฐมนตรีต่างประเทศครับ
ว่า เขาจะกลับมาเปิดเที่ยวบินระหว่างมองโกเลียกับไทยอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่อย่างไร

ก็คาดว่าในสัปดาห์หน้านะครับ
จะมีความคืบหน้าว่าเขาจะเปิดเที่ยวบินตรงจากอุลาบาตอร์
หรือวาราบาตาเนี่ยเมืองหลวงเขาเนี่ย
มายังประเทศไทยได้เมื่อไหร่ยังไง
ขณะนี้ก็กำลังเร่งรัดช่วยกันอยู่
ในอนาคตแถวอันดามันด้วยครับ
ก่อนเราจะไปเนี่ยมีประเทศไหนไปไปเจาะตลาดมองโกเลียก่อนหน้าเรา

เช่นจีนเช่นรัสเซียเกาหลี

ซึ่งก็อยู่ใกล้กับเขาอยู่

แม้ว่าตัวเลขการค้าตอนนี้เริ่มต้นเนี่ยจะน้อยอยู่นะครับ
เรามีการค้ากับเขาเนี่ย แค่ห้าสิบห้าล้านเหรียญ
ได้ประมาณ สองพัน ล้านบาทตัวเลขกลมๆ
ก็ตั้งเป้าว่าภายในไม่กี่ปีนี้

เราจะเพิ่มเป็น สามพัน
ห้าร้อย ล้านบาท สำหรับเป้าการค้าระหว่างกัน
แต่เราไปลงทุนที่เขาเยอะครับ

ผมว่าคนไทยสนใจนะมองโกเลียเนี่ย
เหมือนประเทศสงบสงบมีม้าเยอะมากกว่าคน
ใช่ครับแต่ว่าเราหวังจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามา
หนีหนาวมาคนรวยที่นั่นก็เยอะนะครับ
ไม่น้อยทีเดียวเศรษฐกิจเขาก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับ
ครับ อีกประเทศหนึ่งที่ผมเกริ่นไว้ซาอุดีอาระเบีย
หลังจากนายกไปเปิดทางไว้แล้วท่านไปตามต่อ
มันมีความคืบหน้าเรื่องเรื่องการค้าขายกันยังไงครับ
อันนี้มีผลเป็นรูปธรรมเยอะมากและเกิดผลทันทีนะครับ
ผมเรียนเบื้องต้นนิดนึงว่าผมไปเนี่ยได้ผลเกินคาดคิด
แล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีเพราะว่าผมไปเนี่ย
เพื่อที่จะไป พาเอกชนไปขายสินค้า นะครับ
แล้วก็ไปขายเนี่ยปรากฏว่าขายของได้ทันทีสองเมือง
ร้อยแบบเอกชนทั้งหมดไปเนี่ยแล้วก็เอ่อเราได้ไปเซ็นเอ่อ
สัญญาตั้งสภาธุรกิจไทยซาอุขึ้นคือนักธุรกิจสองฝ่าย
เราจะทำรายได้การค้าระหว่างกันให้ได้ในหนึ่งปี รวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท
แต่ว่าสิ่งที่ได้ผลทางการเกินคาดคิดนอกจากขายของได้แล้วก็เอ่อ
ตั้งเป้าการค้าร่วมกันได้แล้วเนี่ย ผมได้มีโอกาสพบกับรัฐมนตรีพาณิชย์ อื
ของซาอุ แต่เขาให้เกียรติเรามาก เขาเชิญรัฐมนตรีสี่ท่านมาคุยกับผมพร้อมกัน
เพราะฉะนั้นผมเลยได้คุยทีเดียวรัฐมนตรีห้าท่านเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ผมเดินทางเยือนต่างประเทศมาตั้งแต่อายุสามหกนะ
ตอนเป็น รัฐมนตรีครั้งแรกนี่เป็นครั้งแรกได้เจอรัฐมนตรีห้าท่านทั้งรัฐมนตรีพาณิชย์อ่าฮะ
การลงทุนการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมแล้วก็แรงงาน เราได้เจรจากันได้ผลดีหลายเรื่องเลยครับ
ที่เป็นรูปธรรม ถัดจากนี้ไปเนี่ยเราตกลงกันว่าเราจะเริ่มต้นในการอ่า
ซึ่งซาอุจะช่วยประสานงานให้
แต่ ว่าระหว่างไทยกับซาอุที่จะทำให้เร็วที่สุดภายในสิ้นปีนี้คือครับ

ครั้งแรกเหมือนกับมองโกเลียที่ผมไปนับหนึ่งแล้ว
แต่ว่าวงการค้าตัวเลขมันจะเยอะกว่ามองโกเลียเยอะเลยครับ

เพราะว่ามูลค่าการค้าการส่งออกระหว่างกันนี่ก็เยอะนะครับ
เดือนแรกเนี่ยเราส่งออกไปซาอุสี่หมื่นล้านบาทแล้วครับ
บวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์สำหรับปีนี้
แล้วก็ตั้งเป้าว่าปี หกห้า ทั้งปีเราจะพยายามบวกให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ย
ทำตัวเลขให้ได้สัก หกหมื่นสองพัน ล้านบาท
สินค้าที่ที่เป็นยอดนิยมก็เป็นประเภทอาหารเหมือนเดิม

แล้วก็ซาอุดิอาระเบียเขามีซาอุดี Saudi Vision สองพัน
โดยท่านมกุฎราชกุมารเนี่ยนะครับ
ทรง เริ่มต้นขึ้น
เขาจะสร้างเมืองใหม่ชื่อนีอุ้มลงทุนมหาศาล
อันนี้จะเป็นจุดที่จะทำให้เรามีโอกาสไปทำการค้าการลงทุนที่นั่น
วัสดุก่อสร้าง การให้บริการด้านก่อสร้าง
เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า
อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นพระเอกให้เราในการทำเงินเข้าประเทศ

ซึ่งเป็นที่นิยมเยอะมากครับคุณสุภาพครับ
เขานำเข้ารอปีหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบล้านเฉพาะห้างเดียวมีหลายสาขา
อาหารไทยอยู่ที่นั่นเต็มไปหมดเออ
คนซาอุดีเนี่ยชื่นชมผลไม้ไทยอาหารไทยทุกประเภท
ชื่นชอบแล้วก็จะเพิ่มมูลค่านำเข้าปีนี้เขาบอกว่าจะทำจากเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นพันล้านให้ได้
สินค้าไทยเนี่ยอาหารไทยผลไม้ไทยเป็นที่นิยม
เพราะนั่นมีอนาคตและเราจะใช้ซาวดีอาราเบียเป็นประตู
ไปสู่ตะวันออกกลางหลายประเทศนะครับในการส่งออกต่อไปนะครับ
ได้ได้คุยกันเรื่องการท่องเที่ยวไหมครับเขาเขาจะมากลับมาเมืองไทย
ใกล้เดิมเหมือนเดิมไหมครับ จะดีขึ้นกว่าเดิมครับ
เมื่อทุกอย่างสะดวกนะครับเขายินดีที่จะมาแล้วก็พร้อมที่จะมา
ร่วมลงทุนกับเราในหลายเรื่องเลยครับ แล้วก็ทางด้านย้อนมาการค้านิดนึงนะครับ
ผมไปเที่ยวนี้เนี่ยปัญหาอุปสรรคนักธุรกิจไทยที่จะไปลงทุนที่นั่น
ขอวีซ่ายากมาก ต้องมีเอกสารรับรองจากประเทศซาอุว่า
เขาเชิญเราไปเราจึงได้วีซ่าประธานสภาอุตสาหกรรมและคณะที่เดินทางไปกับผม
เขาก็บ่นเรื่องนี้ขอให้ผมช่วยเจรจาตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรีพาณิชย์เขาช่วยประสานงาน
แล้วก็โทรสั่งให้เดี๋ยวนั้นเลยบอกว่าวิธีไหนมั่งที่จะอำนวยความสะดวก
ช่นเอาเอกสารจากไทยอย่างเดียวว่า
ตอนนี้เขากำลังดำเนินการครับที่จะช่วยให้นักธุรกิจไทยไปลงทุนไปค้าขาย
ที่เป็นไก่แช่แข็งเป็นตัวตัวเราต้องการส่งชิ้นส่วนด้วย
เช่นตักเป็นปีกเป็นน่องเป็นขาเป็นตะโพกอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็ยินดีแล้วตอนนี้ก็ตอบรับฮะ
แล้วก็เรามีโรงงาน อีกยี่สิบแปดโรงที่รอเข้าคิวจะส่งออกไปซาอุ
ตอนนี้เราได้รับอนุญาตแค่สิบเอ็ดโรง

อันนี้ ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนครับ
นำเข้าปุ๋ยผมไปนำเข้าปุ๋ยได้แสนตันนะครับที่ไปเที่ยวนี้
มาช่วย แก้ปัญหา ปุ๋ยขาดในเมืองไทยครับได้ คือ
ก่อนไปเนี่ยผมเข้าใจรองนายกก็คงหวั่นเหมือนกันนะ

แต่ว่าพอไปถึงแล้วได้รับการต้อนรับดีเป็นพิเศษ

ครับครับ ไม่มี ร่องรอยความขุ่น เคือง ข้องใจกันเลย และเตรียม ทำเงินให้ประเทศเยอะเลยครับ ต่อไป
ครับผมไม่มีไม่ได้พูดเรื่องนั้นกันแล้วครับ
พูดเรื่องอนาคตกันครับ ครับ
เอาละเออปิดท้ายไม่ถามก็ไม่ได้

ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีความคุกลุ่นหลายเรื่อง
พักร่วมรัฐบาลพูดตรงๆประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย
มีคนอยากรู้เยอะเลยครับว่า
เรือแป๊ะจะล่มเร็วก่อนกำหนดไหม
ถ้าคน ฝีพายงัดข้อกันแบบนี้

เรารู้หน้าที่ดีในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล

ในการที่จะทำให้รัฐบาลบันเดินหน้าทำประโยชน์สูงสุดให้บ้านเมืองได้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลประชาธิปัตย์นะครับ
แต่ว่ามันมีปรากฏการณ์บางเรื่องที่เราก็ต้องตัดสินใจ
ก็ขออนุญาตที่จะเรียนในเรื่องการตัดสินใจเนี่ย
ไม่ใช่ในฐานะการร่วมรัฐบาลหรืออะไร
แต่หมายความการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญเพื่อประโยชน์บ้านเมืองเนี่ย
ผมยืนยันครับในฐานะหัวหน้าพรรคว่าเราจะตัดสินใจอะไรเนี่ย
เรายึดการตัดสินใจตามถูกตามควร
แล้วก็ยึดประโยชน์ส่วนรวมอนาคตประเทศเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับว่ากับดุลพินิษฐ์
การทำหน้าที่ในฐานะพักร่วม
และการตัดสินใจเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประเทศประชาชนอย่างไร
ประชาธิปัตย์ยึดประโยชน์ส่วนรวมอนาคตประเทศ
ไม่ต้องเกรงใจกันแล้วใช่ไหมครับที่เขา
ผมผมไม่ได้พูดคำนี้ครับ
ผมไม่ได้พูดคำนี้เพราะว่าการทำงานในทางการเมืองเนี่ย
มันก็ต้อง ยืนอยู่บนพื้นฐานของการทำหน้าที่

และ ประชาธิปัตย์มีวุฒิภาวะครับครับ

และพี่น้องประชาชนทั้งประเทศไม่ต้องห่วง
อะไร ถูกอะไรผิดเนี่ยเราวินิจฉัยได้ครับ
เรา ตัดสินใจไปตามถูกตามควรอย่างที่ ผมเรียนยึดประโยชน์ครับครับ

ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับขอบพระคุณครับครับผมสวัสดีครับ
นี่คือได้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและเรื่องการเมืองปิดท้ายนิดหน่อยครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะในขีดเส้น ใต้เมืองไทยนะครับ ค่ะ